สวัสดีครับ มาติดตามความพร้อมกันหน่อย สวัสดีครับ
แล้วกันนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลคิงครับนะครับ
แม้ว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะชิงที่สามนะครับ
กับทางทินิแดดนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา

ก็ยังมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่จะมีการสะสมคะแนน
ฟีฟ่า ranking อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เจอกับทรินิแดดเนี่ย
มีอันดับโลกดีกว่าทีมชาติไทยนะครับ เพราะว่าถ้าวันนี้เราสามารถที่จะชนะได้ใน เกมนะ ครับ
เราจะเก็บเพิ่มเป็นห้าคะแนนก็จะสะสมเข้าไปนะครับขณะที่เราแพ้เนี่ย
ก็โอกาสที่คะแนนจะถูกลดลงมานะครับจากเกมที่แล้วที่เราเอง
ก็ถ้า เก้าสิบ นาทีเนี่ยเราเสมอกับมาเลเซียนะนะครับ
ก็ถูกลดคะแนนไปนิดนึงแต่เกมนี้ถือว่าก็สำคัญไม่แพ้กัน
เพราะว่าถ้าเราชนะคะแนนสะสมเนี่ยเราจะมีเพิ่มไปด้วยนะครับ ครับ
ก็เมื่อวานนี้มีการแถลงความพร้อมนะครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ
ครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับ รอบชิงอันดับ สาม ทีมชาติไทยพบกับตรินิแดดแอนด์โตเบโก
นะครับ มาโนโพลกิ้งกุญซือทีมชาติไทย
ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเกมนี้จะขาดทางกัปตันที
ชนาทิพย์สงกระสินที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกนะครับ
ก็ต้องพักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ แล้วก็เดินทางกลับญี่ปุ่นทันทีนะครับ
ทำให้นัดนี้เป็นโอกาสที่ดีจะได้ส่งนักเตะดาวรุ่งลงแข่งขัน
เพื่อพิสูจน์ตัวเองในระดับนานาชาติต่อไปนะครับนอกจากนี้ทางมาโน่นะครับ
ก็ยังตอบกรณีที่เจ้าตัวนั้นโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับ
โอ้โหโพสต์นี้นี่ยาวทีเดียวนะครับก็เป็นการโพสต์เพื่อปกป้องลูกทีม
แม้ว่าแฟนบอลจะมีสิทธิ์วิจารณ์ทีมเมื่อผลงานไม่ดีแต่หากล้ำเส้นพูดเรื่องที่ไม่เป็นความจริง
นักเตะไม่มีระเบียบวินัยตอนเข้าแคมป์ก็ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ
ส่วนการซ้อมครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับก็เน้นไปที่การทบทวนแท็กติกแล้วก็มีการซ้อมยิงจุดโทษด้วยนะครับ
เผื่อสำหรับกรณีที่เสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับ

พลาดโอกาสยิงจะเจาะเลยนะครับ

ข้ามผ่านไปให้ได้ก้าวข้ามผ่านไปให้ได้
จะกลับมายิงประตูได้นะครับแล้วก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุด
นะครับจังหวะที่สุพนัทนั้นพลาดนะครับ สุประโชคแทงตาม ก็ ไม่ไม่
ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วครับเพราะว่าแน่นอน
เราเรามีโอกาสหลุดไปอย่างนั้นเราก็ผมก็คิดอย่างเดียว
คือต้องทำประตูให้ได้แต่แต่ในเมื่อผลมันออกมา
ก็คือทำไม่ได้ยังไงฟุตบอลมันก็ต้องมีวันที่
ไปดูสิบเอ็ดตัวจริงของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
อันนี้คาดการณ์นะครับ เราเองก็ถูกใจไม่ถูกใจ ครับ
เดี๋ยวว่ากันนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
ผู้รักษาประตูเป็นกิติพงศ์ภูแถวเชือกกองหลังนะครับ
ทางขวาเป็นสุพนันบุรีรัตน์ยืนคู่กับเฉลิมศักดิ์อ่า
มีเฉลิมศักดิ์ อักขีกับกฤษฎาแกนแมนนะครับยืนคู่เป็นเซนเตอร์นะครับ
แล้วก็ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ทางซ้ายธีราทรบุญมาทันก็อยากให้ขยับขึ้นมาเล่นกลาง
เหมือนตอนที่เล่นกับบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล
แนวรุกก็จะมีชานรงค์พรมศรีแก้วจักรพันธ์แก้วพรมสุพนัทเหมือนตา
แล้วก็สุภชัยใจเด็ดเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็กล่าวก่อนเกมนี้ว่ามั่นใจมากแล้วก็ความพร้อมของทีมเนี่ย
แม้เกมแรกจะแพ้นะครับแต่ว่ารายละเอียดส่วนบุคคลนั้นทำได้ดีนะครับ
โดยเฉพาะแนวทางการเล่นที่สามารถสร้างโอกาสทำประตูได้เยอะ
พร้อมชมทีมชาติไทยนะครับว่าเป็นทีมที่มีการสร้างสรรค์เกมรุกที่หลากหลาย
ความสามารถของนักเตะสูงเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ผู้เล่นมีความสมดุลด้วยนะครับไปดูสองคีย์แมนสำคัญนะครับ
ของทางตรินิแดดแอนโตเบโก้นะครับคนแรกครับ
วัย ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็ลงเล่นให้ตีเด็ดไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัดยิงไป แปด ประตูนะครับ
รูปการรวมสิบสี่นัดยิงไปหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับ
เขาเองก็ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไปแล้ว สิบสาม เกมนะครับ ยิงไป สาม ประตู
จุดเด่นก็คือการยิงไกลแล้วก็สอดขึ้นมาทำประตูได้ดีในกรอบเขตโทษนะครับ
ก็เขาเองก็จะมีจังหวะที่รู้ใจกับพี่ชายเป็นอย่างดีนะครับ
ก็เป็นสองคีย์แมนที่เดี๋ยววันนี้เราคงได้เห็นกันนะครับหมายเลขเจ็ดแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
ไปดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับย้ำกันอีกทีนะครับ
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับวันนี้นะครับ
ชิงอันดับสามก่อนเลยนะครับทีมชาติไทยพบกับ
ทิเนแดดแอนโตเบโกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ไทยรัฐทีวีเนี่ยเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับส่วนรอบชิงชนะเลิศนะครับ
มาเลเซียก็จะพบกับทาจิกิสถานก็จะแข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส พี นะครับ ก็ถือว่านับถอยหลังนะครับ
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเข้าสู่นัดชิงอันดับสามแล้วก็นัดชิงชนะเลิศต่อไปนะครับ
โดยบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีทีมข่าวของเรานะครับ
ไปก่อติดบรรยากาศนะครับบรรยากาศในช่วงเช้าเนี่ยก็มีฝนตกสลับกับแดดออกด้วยนะครับ
คาดว่าจะมีแฟนบอลมาเชียร์ในเกมนี้เนี่ยถึงหมื่นคนนะครับ
คาดการณ์แม้ว่าจะมีกระแสว่ามีแฟนบอลจะขายบัตรก็ตาม
แต่ว่าภาพล่าสุดที่ทีมข่าวเราไปเช็คเนี่ยโอ้โหแฟนมารอตั้งแต่ตีห้า
ครับ นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็ดูนะครับว่าบัตรชมเนี่ย
ตอนนี้จำหน่ายหน้างานเหลือเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะครับไปติดตาม
บรรยากาศสดเลยนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ได้กับคุณทันทัศน์วิริศมานนท์ครับ เหลือไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วนะครับ เชิญครับ
ฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบแปด ระหว่างทีมชาติไทย
พบกับทางตีแอนโตเบโกจะเปิดฉากขึ้นนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาที่เชียงใหม่
ก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะเลยแต่ตอนนี้โชคดีครับ
ฟ้าเปิดแล้วทำให้ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากครับ
บรรยากาศที่สนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีกำลังทางกันมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ว่านัดแรกเองไทยจะแพ้มาเลเซียมาด้วยการจุดโทษตัดสินนะครับ
จนมีกระแสโลกโซเชียลถึงการขายบัตรรับชมต่อให้คนอื่นเป็นจำนวนมากนะครับ
หลายคนกังวลว่าวันนี้แฟนบอลจะลดฮวบลงครับแต่พอมาดูสถานการณ์หน้างานแล้วนะครับ
น่าจะมีแฟนบอลเดินทางมาเชียร์ทีมชาติไทยเกินหนึ่งหมื่นรายเลยนะครับ วิสุทธ์อุ่นผูก
แฟนบอลจากจังหวัดลำปางก็เปิดเผยว่าเสียใจกับบางส่วนที่ปล่อยบัตรต่อให้แฟนบอลรายอื่น
หลังที่ไทยแพ้มาเลเซียมานะครับและไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกครับ
แต่พร้อมเชิญชวนแฟนช้างศึกรายอื่นให้มาชมแข่งขันในวันนี้เป็นภาษาเหนือด้วยนะครับ
ก็รู้สึกเสียใจอยู่นิดนึงครับที่แฟนบอลของเราคาด
เหมือนว่าแบบว่าหวังผลการแข่งขันมากเกินไปนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเจ้าเหนือเฮา
ครับ เข้ามาเชียร์นักเตะของเขาวันนี้ครับ
ไปนะครับโดยตอนแรกที่คนคนแรกที่มารอคิวครับคือ
คุณวันนิสาทองคำที่มาไกลจากอำเภอแม่แตงนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากสนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี สามสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ
ซึ่งมาตั้งแต่เวลาตีห้าพร้อมเปิดเผยว่าแม้ว่าที่ไทยจะแพ้มานะครับ
แต่ต้องมาเชียร์เพราะว่ามีนักเตะดวงใจคือนรึบดินวิรวัฒโนดม
เพราะฟอร์มดีหน้าตาก็ดีอีกด้วยนะครับ ต้องมาค่ะต้องมาเพราะชอบค่ะ
แล้วก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วถึงจะได้ที่อะไรก็แล้วแต่ค่ะ
มีค่ะ มีต้นนฤบดินทร์ ชอบเขาเขาเขาเล่นดีค่ะ น่ารักด้วย
ส่วนทีมชาติไทยที่แพ้มาเลเซียนัดแรกนะครับด้วยการโดนจุดโทษตัดสินเนี่ย
ทำให้ไทยจะมีแต้มลดลงประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งหก คะแนนหล่นมารั้งอันดับ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก
ชั่วคราวนะครับโดยการคิดแบบเรียลไทม์แต่หากชนะในวันนี้
ก็จะทำให้เก็บเพิ่มอีก ห้าจุดสาม คะแนนครับ มีโอกาสขึ้นไปอยู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลกตามเดิมครับ
ที่ไทยก็หวังจะอยู่โถสองหรือโถสามอีกด้วยนะครับ
ในช่วงเย็นนะครับต้องรอดูว่าทีมชาติไทยจะวางแผนในการเล่นยังไง
เพราะคาดว่าจะมีฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ
ภากรซับแตงถ่ายภาพทันทัศน์วินิตมานนท์
ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีครับ

ก็ที่สนามยืนยันจากคุณธนทัศน์นะว่าโอ้โหน่าจะเต็มความจุนะครับ
หมื่นคนแต่แน่ๆว่าหน้าจอไทยรัฐทีวีก็ต้องเปิดรอเชียร์ด้วยเช่นกันนะครับ